มาดูอีกคลิปสองคลิปดีกว่านะคะหลายคนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะเหมือนกันในโลกออนไลน์ค่ะ
อันนี้มันมีเหตุแน่ไม่ได้จิตเพศไม่ได้ซึมเศร้าอะไร
เมาล้วนเลยคุณผู้ชมคะเป็นวัยรุ่นเมากร่างออกมาจากห้างสรรพสินค้าย่านคลองสาน
ทะเลาะกันเองทะเลาะกันเสร็จเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วต้องเข้ามาห้าม
ดันไปตีกับยามต่ออีกไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะค่ะ
เมามาจากห้างนี่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
เดินเมาเหล้าออกมาเลยพร้อมกับเพื่อนแล้วก็ทะเลาะกัน
กับเพื่อนที่เดินออกมา พอทะเลาะกันเองเสร็จรปภก็ต้องเข้ามาห้ามใช่ไหมทะเลาะกันเองก่อน

พอรอปภมาห้ามเท่านั้นแหละหันไปหาเรื่องรอปภแทน
แล้วก็พยายามที่จะต่อยรอปภคนหนึ่ง
แต่ตัวเองอะดันล้มแล้วก็เลยถูกรอปภอีกคนนึงอะ
เตะเข้าไปหนึ่งดอกน็อกเลยจ้ะ ครับ
สลบเหมือดคาพื้นอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ก็เลยแยกย้ายกันไปก็ถือว่าคือมันมันไม่เกิดเรื่องทะเลาะที่บานปลาย
แต่ว่าคนที่เมาก็สลบน็อกไปเหมือนกันนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสองฝ่ายแยกย้ายไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด

เนี่ยคือพยายามจะพยายามจะอันนี้คือทะเลาะกันเองก่อนนะ
ทะเลาะกันเองทะเลาะกันเองเสร็จรอพอก็ต้องเข้ามาห้าม
นี่ไงแล้วก็แล้วก็เนี่ยหาเรื่องกับรอปภ.
นั่นเข้าจุดเลย
รอพอคนนั้นก็เตะสก้านคอเชียวเหมือนกันนะ
ถึงได้สล็อกสลบน็อกขนาดนั้นครับเอาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ

เห็นมอเตอร์ไซค์รู้เลยว่าต้องเป็นวินกับ กับแกรป
แกรปไบท์อันนี้เกิดหน้าห้างพันทิพย์เลย
คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรียกแกรปไบค์มารับ
ซึ่งเขาบอกว่ารับเนี่ยอยู่ห่างจากวินมอเตอร์ไซค์ไปห้าสิบเมตร
แต่อยู่วินเดินมาหาเรื่องเลยคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยสิคะ

มีกระบองเหล็ก มีกระบองเหล็ก

อย่างที่บอกคนขับแกรปเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

เขาก็อุตส่าห์จอดรับห่างวินไปห้าสิบเมตรแล้วนะแต่วินก็เดิน
มาหาเรื่องเป็นคนหนึ่งขี่มาประกบข้างเลยแล้วก็ต่อว่าแล้วก็ใช้กระบองเหล็กออกมาข่มขู่ด้วย
ผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติก็อุตส่าห์แบบพยายามบอกว่าเขาเป็นคนเรียกมาเองเขาเป็นคนเรียกมาเอง
อย่าตีกันอย่าทำร้ายกัน ผู้โดยสารต้องโวยวายโวยวายเสียงดังมากอะค่ะ
วินคนอื่นถึงต้องเข้ามาห้ามเขาก็เลยให้ผู้โดยสารขี่รถแบบซ้อนท้าย
แล้วก็ขี่รถออกไปโดยที่ไม่ได้มีเรื่องราวบานปลายแล้วก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรกัน
แต่จริงแล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้ามีวินอยู่ตามข้อตกลงมันต้องร้อยเมตรนะ

แกรปให้ไปรับคนเขาเรียกว่าอะไรนะ

ห่างจากวินหนึ่งร้อยเมตร
รีบแก้ปัญหาเถอะครับทางด้านของกระทรวงคมนาคม